หนุ่มวัยสี่สิบแปดปีค่ะไปฉีดวัคซีนซิโนแวคเข็มแรก
หลังจากนั้นไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงเสียชีวิตค่ะ

นี่ค่ะญาติญาติบอกว่าโอ้โหเชื่อเหลือเกินเชื่อลึก
ว่าน่าจะเป็นผลพวงมาจากการฉีดวัคซีนซีโนแวคนั่นแหละ

เพราะแม้ถึงว่าผู้ชายคนนี้จะมีโรคประจำตัวอยู่บ้าง
แต่ก่อนหน้านี้ก็แข็งแรงดีไม่ได้มีอะไรนะคะ
เห็นไหมคะสุดท้ายแล้วบรรยากาศก็เศร้าแบบนี้นะคะ
นักข่าวลงพื้นที่ไปที่วัดคลองโป่ง
ที่อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนะคะ
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านายสมบูรณ์นรงมีอายุสี่สิบแปดปีค่ะ
หลังจากที่คุณหมอจากโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์
คือตรวจสอบสาเหตุเบื้องต้นเนี่ยนะคะ
ระบุบอกว่าสาเหตุการเสียชีวิตของคุณสมบูรณ์เนี่ย
เกิดมาจากหลอดเลือดแดงเลี้ยงหัวใจแข็งกระด้าง
แปลว่าอะไรคะเลือดลมเดินไม่สะดวกใช่ไหม
แปลว่าถ้าเกิดเลือดมันแข็งหลอดเลือดแข็ง
หัวใจก็จะทำงานหนักก็อาจจะทำให้ผู้ตาย
หัวใจวายเฉียบพลันได้นะคะ
ญาติบอกว่าคุณสมบูรณ์เนี่ยไปฉีดวัคซีนซีโนแวคเข็มแรก
เมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมที่โรงพยาบาลน้องฉางนะคะ
หลังจากที่ฉีดเสร็จแล้วก็นั่งพักดูอาการ สามสิบ นาที
ก็คือทุกคนที่ฉีดก็ต้องทำแบบนี้ถูกไหมคะ
นาทีเนี่ยโอ้โหพอครบปุ๊บเดินกลับไปที่รถค่ะ
บอกว่ามีอาการมึนหัวหลังจากนั้นญาติก็พากลับบ้าน
พอถึงบ้านค่ะคุณสมบูรณ์มีอาการคลื่นไส้ท้องเสียเหนื่อยหอบ
แล้วก็บ่นลักษณะคือเหมือนแน่นหน้าอกเป็นแบบนี้ทั้งคืนค่ะ
กระทั่งเช้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม อาการก็ยังไม่ดีขึ้นฮะ
ญาติก็เลยพากลับไปที่โรงพยาบาลเดิมที่ฉีดวัคซีน

ทางโรงพยาบาลก็สักถามประวัติจากนั้น
เจ้าหน้าที่ก็นำนำตัวคุณสมบูรณ์เข้าห้องฉุกเฉิน
เอ็กซาเรย์ครั้งแรกแต่ร่างกายผู้ตายตอนนั้นเนี่ยคืออ่อนล้ามากแล้วค่ะ
ปล่อยให้ผู้ตายพักสักระยะหนึ่งแล้วกลับเข้าไปเอ็กซาเรย์อีกครั้งหนึ่ง
แต่คราวนี้รอบสองร่างกายไม่ตอบสนองแล้วนะคะ

แต่สุดท้ายแล้วสุดจะยื้อเสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะ
ทีนี้ทางโรงพยาบาลหนองฉางค่ะได้นำศพของคุณสมบูรณ์เนี่ย
ชนะสูตรที่โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์
กระทั่งคุณหมอผ่าพิสูจน์ศพแล้วก็ระบุว่าสาเหตุการเสียชีวิต
อย่างที่บอกไปก็คือหลอดเลือดแดงเลี้ยงหัวใจแข็งกระด้าง
ก็เลยทำให้คุณสมบูรณ์เสียชีวิตนะคะ
ทางญาติญาติบอกว่าไม่ค่อยจะเชื่อนะคะ
แม้ว่าผู้ตายเนี่ยจะมีโรคประจำตัวเช่นเบาหวานความดันแต่ก็แข็งแรงดีค่ะ
การเสียชีวิตครั้งนี้คือมันเสียชีวิตหลังจากที่ฉีดวัคซีน
ไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงก็เลยทำให้ญาติเชื่อว่า
น่าจะเป็นผลพวงมาจากการฉีดวัคซีนซีโนแวคค่ะ

เกี่ยวกับเรื่องฉีดยา มั่นใจไหมครับ มั่นใจ มั่นใจไม่เป็นโรคอะไรมาก่อนเป็นแต่เบาหวานแต่เขาไม่ได้เป็นอะไรเบาหวานเป็นอยู่ ครับผม
ญาติบอกว่าอยากให้พิสูจน์อีกครั้งหนึ่ง
ว่าคุณสมบูรณ์เสียชีวิตจากสาเหตุอะไรกันแน่นะคะ
แต่ทีนี้คุณผู้ชมมาดูตัวเลขการฉีดวัคซีนกันหน่อยนะคะ
คือตอนนี้เราก็ลุ้นทุกวันนะสำหรับตัวเลขผู้ป่วยผู้เสียชีวิต
รวมถึงตัวเลขวัคซีนก็เช่นเดียวกันนะคะ
นี่ตัวเลขของวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนะคะ
โอ้สี่แสนกว่าโดสนี่ถือว่าเยอะนะใช่ค่ะก็ถือว่าเยอะนะคะส่วนเข็มที่หนึ่งเนี่ยตอนนี้ฉีดไปแล้วกว่าเกือบเกือบสามแสนละเข็มที่สองก็ เก้าหมื่น กว่านะส่วนเข็มที่สามนี่จะเป็นบุคลากรทางการแพทย์ แปดพัน กว่านะคะอ่าเพราะฉะนั้นการฉีดวัค อยู่ที่เสาร์อาทิตย์หลักสี่แสนสามแสนอยู่นะ
คะ ยี่สิบหก ล้านกว่า ยี่สิบหก ล้านกว่านะคะคุณผู้ชม อะเหลือเวลาอีก หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด วัน จะสิ้นปีใช่ไหมคะเป้าหมายคือร้อยล้านโดสนะคะยังห่างไกลมาก ครับ